ก่อนหน้านี้คณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางปลายปีที่แล้วมีมติให้ปรับขึ้นค่าโดยสารใช่ไหมคะ
แล้วมีคนเอาเรื่องนี้ไปร้องบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าปรับขึ้นเนี่ย
มันทำให้ภาระของเราเพิ่มขึ้น
ไปร้องต่อสารปกครองกลางเมื่อสองวันก่อน
สารปกครองกลางมีคำสั่งไม่คุ้มครอง
นั่นหมายความว่าผู้ประกอบการสามารถปรับขึ้นค่าโดยสารได้
ก็ออกมาเรียกร้องบอกว่าประชาชนต้องช่วยกันนะ
ช่วยกันจับผิดรถโดยสารทุกประเภท

รถร่วมบริการรถบขศรถตู้โดยสารรถสองแถว

ดูซิว่าเขาบริการเป็นยังไง
ถ้าเกิดว่ามีเรื่องร้องเรียนส่งมาได้นะ
เพราะถ้าเกิดว่าสารปกครองบอกว่า

ค่าโดยสารรถสาธารณะต่างจะทยอยปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
คุณศรีสุวรรณจัญญาก็เลยบอกว่า
มันคุ้มค่าไหมกับสิ่งที่มันปรับขึ้น

เชิญชวนคุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยประเด็นนี้ ใช่

ว่าจำนวนรถเองก็มีเพียงพอหรือเปล่า

คุณภาพการให้บริการเป็นอย่างไร
ยังมีปัญหาการขับรถที่ก่อให้เกิดความหวาดเสียว

ก่อให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากน้อยแค่ไหน
การแต่งกายการพูดจาของพนักงานขับรถ
พนักงานเก็บค่าโดยสารไปจนถึงเรื่องของการปล่อยควันดำ
จนเกินค่ามาตรฐานบนท้องถนน
สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมประชาชนทั่วไปเนี่ยนะคะ

หรือแจ้งเบาะแสมาได้ที่อินบ็อกซ์นะ
เป็นเฟซบุ๊คส่วนตัวของคุณศรีสุวรรณจัญญานะคะ
เพื่อที่จะรวบรวมสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ส่งให้สารปกครองได้พิจารณาเพื่อต่อสู้คดีกันต่อไป
คุณศรีสุวรรณเชื่อว่าสารปกครองอาจจะมีคำสั่งพิพากษา
ถอนคำสั่งการขึ้นค่าโดยสารทั้งระบบก็ได้
และจะใช้เป็นพยานหลักฐานเพื่อเอาผิดทางอาญา
อธิบดีกรมการขนส่งทางบก
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
คณะกรรมการควบคุมขนส่งทางบกกลาง
ในฐานะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปค่ะ
การเรียกร้องของคุณศรีสุวรรณจัญญาในครั้งนี้นะคะ
ก็อย่างที่บอกไปมีขึ้นหลังจากที่สองวันก่อน
สารปกครองกลางมีคำสั่งให้ยกคำร้อง
หรือสั่งไม่คุ้มครองกรณีที่มีคนไปขอทุเลาการบังคับ
ที่ให้รถโดยสารทุกประเภทปรับขึ้นค่าโดยสาร หนึ่งถึงเจ็ด บาท
โดยสารปกครองกลางได้วินิจฉัยสรุปได้ว่า
หากสารมีคำสั่งระงับการขึ้นค่าโดยสาร
หรือลดจำนวนรถโดยสารลงหรือลดคุณภาพการให้บริการลง
ซึ่งจะทำให้ประชาชนเองนั่นแหละได้รับความเดือดร้อน
หรือว่าผลกระทบในทางอ้อมนะคะ ค่ะเมื่อสักครู่